รกรรมของตำรวจเก๊อีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นในท้องที่ของโรงพักหนองขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ

เขาเรียกให้ผู้ชายที่ขับรถเก๋งลงมา
พร้อมกับบอกว่าผมเป็นตำรวจกองปราบนะ

สุดท้ายผู้ชายที่ไปก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญเป็นตำรวจปลอมด้วย
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ครับครับครับนั่นแหละมันไม่ได้เป็นอะไรดีแล้ว นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยคือ
คนที่ขับรถกระบะแล้วก็อ้างตัวเอง

ส่วนคนเสื้อดำเป็นผู้เสียหาย

ก็คือคุณวานิสพาสวนิษฐ

หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อที่เป็นคนขับเนี่ย
เขาลงมาแล้วเขาก็พยายามถ่ายคลิป
ในมือของผู้ชายเสื้อแดงคือใบขับขี่
ของคนเสื้อดำที่ตรวจยึดไป

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณทาง
ขนานทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด

เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

ตำรวจจริงค่ะตำรวจในท้องที่ของโรงพัก
น้องขามแล้วก็ตำรวจกองปราบ

ตำรวจเก๊ก็คือนายสัมพันธ์ได้แล้วนะคะ

ไปตรวจปัสสาวะพบว่ามี

คันขับแซงมาจอดขวางหน้ารถแล้วก็เดินเข้ามาต่อว่า
พร้อมกับบอกว่า ตัวเองขับรถปาดหน้ารถของนายสัมพันธ์
ที่สำคัญนายสัมพันธ์คนขับรถกระบะเนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจกองปราบ
ไหนขอดูใบขับขี่ซิแล้วก็จะให้จ่ายค่าปรับ สองพัน บาทเนี่ยนะคะ
จากนั้นเอาล่ะสองคนนี้เขาทะเลาะกันได้สักพักหนึ่ง
ก็มีคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อขับตามมาแล้วก็บันทึกคลิปนี้ไว้
จนนายสัมพันธ์ยอมคืนใบขับขี่สุดท้ายก็ต่างแยกย้ายกันไปเนี่ยนะคะ
ส่วนนายสัมพันธ์ถามว่าทำไมต้องมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้
สัมพันธ์บอกแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุรถเก๋งของนายวานิชขับปาดหน้า
ทำให้เกือบจะถูกรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อชน ตัวเองก็เลยรู้สึกโมโห
ก็เลยขับไปปาดหน้าเอาคืนส่วนเหตุผลที่อ้างว่าเป็นตำรวจกองปราบเพราะอะไร
เพราะว่ากลัวว่าคู่กรณีก็คือหนุ่มเสื้อดำเนี่ยอาจจะหนีไปได้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายสัมพันธ์คนขับรถกระบะคือ
แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาและมียาเสพติด
หลังจากนั้นก็ส่งตัวให้กับตำรวจโรงพักหนองขาม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ